เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรี
ก็คือรถเก๋งไปพุ่งชนรถไฟนะคะ

มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตด้วย

บดขยี้อยู่ที่นี่เลยฮะ

พังเสียหายโดยเฉพาะด้านขวาของรถเนี่ยนะคะ

จากเหตุพุ่งชนรถไฟขบวนที่แปด
ต้นทางกรุงเทพปลายทางนครศรีธรรมราชค่ะ

ถนนปากท่อสมุทรสงคราม
ห่างจากสถานีรถไฟปากท่อประมาณ

นายประหยัดป้อมปรานีอายุห้าสิบเจ็ดปี
คนขับบาดเจ็บสาหัสติดอยู่

ประสานมูลนิธิประชานุกูล

นำตัวออกจากรถแล้วก็รีบเอาไปส่งโรงพยาบาล

อยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ

เกิดขึ้นบนสะพานข้ามคลองสำโรง
ถนนเทพรัตนบางนาตราด

เป็นรถชนกันหกคันเลยคุณกระบะนี่
ไปแล้วรถเก๋งอีกหนึ่งคันนะครับ

มันลื่นช่วงบนสะพานมีรถชะลอตัว
ขัดหลายกิโลเมตรเลยครับ ดูที่ฉะเชิงเซา

ปีเป็นผู้ที่ขี่รถจักรยานยนต์
ซึ่งบาดเจ็บที่หายปลาร้าก็คือหายปลาร้านี่หัก
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางปะกง
ส่วนสาเหตุเกิดจากฝนตกถนนลื่น
รถจึงเสียหลักล้มบริเวณฝั่งตรงข้าม
บนถนนสุขุมวิทย์สายเก่าตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกง

เมื่อคืนก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุเยอะหน่อยนะคะ

เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเหตุรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์

เหตุนี้มีผู้เสียชีวิตสองรายด้วยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนชายางกูลนครพนม

พบรถจักรยานยนต์สองคันถูกชนพังเสียหาย

ใกล้กันก็พบศพนายสมหวานคำใบ
แล้วก็นายดานุสรกตคตนะครับ

ซึ่งตำรวจจะได้เร่งติดตามตัวคนขับมาสอบสวน

เพราะว่าพบชิ้นส่วนชิ้นใหญ่ชิ้นนี้แล้วนะครับ
ส่วนกลางดึกที่ผ่านมาไม่ใกล้ไม่ไกลบ้านเรา
ที่หน้าสตูดิโอไทยรัฐทีวีถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ย

ซึ่งรถชนกันหลายคันต่อกันเนี่ยนะคะ
สาเหตุแรกเกิดจากรถสิบล้อเสียหลักพุ่งชนขอบทางก่อน
ทางขึ้นสะพานข้ามแยกสุธิศาลก่อน

พอเสียหลักเสร็จแล้วก็ไปชนกับรถตู้ซึ่งอยู่ด้านหน้า

ก็ต้องปิดการจราจรชั่วคราวกลางดึกทีนี้ก็มืด
ครับฝนตกด้วยดูสิ หลังจากนั้นไม่นาน

รถตู้โดยสารที่มาจากบุรีรำบอกว่ากำลังจะไปตลาดโบเบ๊

เสียหลักพุ่งชนท้ายรถสิบล้อ

ไล่เลี่ยกันมีรถเก๋งของกลุ่มวัยรุ่น
กลับมาจากภูทับเบิกผ่านมา
ก็เลยพยายามจะเบี่ยงออกด้านซ้าย
แต่ทีนี้รถแท็กซี่ที่ตามหลังมาไม่ทันระวังอีก

พุ่งชนท้ายรถเก๋งคันที่มาจากภูทับเบิกอีกนะคะ
แล้วก็ลากไปชนกับขอบข้างทางได้รับความเสียหายทั้งคันค่ะ

พบว่ามีเพื่อนของคนขับที่โดยสารมาด้วย

ก่อนที่ตำรวจจะเข้าตรวจสอบแล้วก็เคลื่อนย้าย
แล้วก็เปิดการจราจรห้าคันรวดแล้วก็เปิดการจราจร
พร้อมเชิญตัวคนขับไปสอบปากคำ

เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปค่ะ